แต่ปรากฏว่ามีเรื่องสนุกทีไรวุ่นวายทุกทีเลย
วัยรุ่น เขายังไม่ทันได้ร้องเลย อ้าว
คือนักร้องเนี่ยร้องไปกำลังเหลือสี่เพลงสุดท้ายแล้วกำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ
ปรากฏว่าเสียงปืนลั่นขึ้นมาโอ้โหคราวนี้กำไมค์แล้ววิ่งหนีตายเลยอะค่ะ
อะไรอะตกใจเลย ตายอยู่ไหนอะ
กำลังก้มร้องเพลงอยู่กำลังอุ๊ยขอบคุณนะคะให้สองพวงเลยสักพัก
ทำไมเพลงมันสะดุดเงียบมันหายเงียบ
แล้วเธอก็เหลือบตาไปมองอะไรบางอย่าง
สักพักหนึ่งชัดเลย
เสียงดังปั้งขึ้นมาเท่านั้นแหละ
วิ่งกันป่าราบทุกคนเลยจริง
เรไรไลฟ์สดคือนักร้องสาวที่ร้องอยู่บนเวทีนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองค่ะ
งานฤดูหนาวบึงพระรามนะคะที่อุทยานประวัติศาสตร์

เต้นกันอยู่ดีเอ้าตีกันซะงั้น

ไม่รู้เหมือนกันว่าปืนมันออกมาจากทิศทางไหนค่ะ
ทุกคนก็เลยหนีตายแบบกระเจิดกระเจิงกันไปหมด
เพราะดีที่พอเหตุการณ์สงบเนี่ยนะคะ
ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครถูกลุกหลงอะไร

ผู้จัดงานก็ให้หยุดการแสดงบนเวทีก่อนนะคะ
ป้องกันแก๊งวัยรุ่นจะกลับมาย้อนก่อเหตุอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วคุณเรไรก็ได้โพสต์คลิปใน Facebook บอกว่าเสียงยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณ
ทุกคนต้องวิ่ง เรไรยังมีชีวิตอยู่นะคะ ขอบคุณทุกความห่วงใย เหตุเกิดขึ้นในงานฤดูหนาวเมืองกรุงเก่าอยุธยา
ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคุณเรไรเนี่ยแหละค่ะ
เรไรไลฟ์สดหรือว่าเรไรทิพย์พานทองวัย สามสิบห้า ปี
เธอเล่าบอกว่าตอนนั้นยืนร้องเพลงอยู่สี่เพลงสุดท้ายแล้ว

ทุกคนกำลังเต้นกันแบบสนุกสนานเต็มที่เลย

ตายังไม่ได้มองอะไรก็มองพวงมาลัยที่แฟนคลับให้เนาะ ครับ

วิ่งอะไรวิ่งตามเพื่อนเหรอหรือยังไง
พอได้ยินเสียงดังปั้งเท่านั้นแหละ

เพราะว่าทุกคนตะเลิศเปิดเปลืองกันไปหมด
ตอนแรกเธอบอกไม่รู้จะวิ่งหนีไปทางไหนเหมือนกัน
เพราะไม่รู้ว่าลูกปืนมันมาจากทางไหน

คนถามหาว่าเรไรหายไปไหนอะ

แล้วเธอมองผ่านแบบกลองชุดมองลอดออกมานี่นี่

เห็นกลุ่มวัยรุ่นอยู่หน้าเวทีเลย

บอกว่าตอนนั้นน่ะน่ากลัวมากมันชุนละมุนไปหมด

คนมาดูคอนเสิร์ตเขาอยากมาสนุกกัน

บางคนก็พาลูกพาหลานมานั่งด้วย

ตีกันอะแล้วคนอื่นโดนลูกหลงเนี่ยรับผิดชอบไหวเหรอ

แล้วก็ ต่างคนก็ต่างกระจัดกระจาย
แยกย้ายกันแบบว่าวิ่งหนีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลไลก็หนีกลับ
มาอยู่ตรงกลองมาแอบอยู่ตรงนั้นด้านหลังใช่ก็คือไม่ได้
วิ่งลงไปไหนไกลใช่ก็หันกลับมาก็ไปหลบอยู่ตรงนั้น
เพราะว่าเวลาเราไปเล่นที่ไหนก็คือคนตรงนั้นก็จะได้รับ
ชมได้รับความสุขอย่างที่เขาแบบมาดูแล้วนะ
ออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางทีเขาก็ได้ความแบบ
ว่ากวาดกลัวกลับไปเนอะเหมือนแบบว่าเอ้ยทำไมต้องมาตี
ชาวลงพื้นที่ไปตรงจุดเกิดเหตุนะคะเขาจัดงานฤดูหนาวเมืองเก่าอายุทยา
จัดขึ้นตั้งแต่เก้าธันวาคมแล้วลากไปจนถึงสิบแปดธันวาคมวันอาทิตย์นี้เลย
ซึ่งแต่ละวันนะคะเขาก็จะมีนักร้องหมุนเวียนมาขึ้นเวทีทำการแสดงกัน
เพื่อให้คนเขาเข้ามาดูกันได้เยอะเนอะ
นักข่าวได้คุยกับแม่ค้าขายปลาหมึกย่างที่อยู่ติดกับเวทีเลยนะคะ

วันนั้นป้าก็ยืนขายหมูปลาหมึกปลาหมึกปิ้งปลาหมึกบดอยู่อะเนาะ
เออได้ยินเสียงปืนแล้วก็ระเบิดปิงปองดังขึ้น

เห็นวัยรุ่นประมาณสักอายุยี่สิบรวมตัวกันอยู่หน้าเวทีสิบกว่าคน
แล้วก็ทะเลาะวิวาดกันแบบชุนละมุนเลยทุกคนก็เลยต้องหนีตาย

ทุกคนก็กลับมาสู่สถานการณ์ปกติได้อีกครั้ง
ก็วิ่งกันเจี้ยวออกมาหมดแหละป้ายังหลบเลย ตกใจดิ
กลัวมันจะเอาเอาปืนยิงกลัวอย่างเดียวไอ้อย่างนี้
มันมันมาไม่ถึงเราเราก็กลัวจะเป็นปืนแล้วมัน
สายมาแต่ตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นปืน นึกว่าเป็นปืนก็เลยวิ่งหลบข้าง
ตัวเองเนี่ย แล้วยิ่งเหตุการณ์แบบนี้เรากังวลไหมคุณแม่ขายของแบบนี้กับการ คอนเสิร์ตหรือว่าชินแล้ว ก็ธรรมดาแหละไม่รู้จะว่าไงอะ ก็ขาย ไประแวงไปเหมือนกัน กลัวโดนลูก อืม
ทางด้านนายเมธีวิถียุทธ์หรือว่าคุณเบียร์นะคะ
คุณเบียร์เป็นอาสาสมัครที่มาดูแลความเรียบร้อยในงาน
เขาบอกว่าตอนนั้นประมาณสักสี่ทุ่มแล้วตอนเกิดเหตุเนี่ย

แล้วอยู่ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้น
ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ว่าเป็นเสียงอะไร
รู้ทีหลังว่าเป็นเสียงประทัดลูกบอล
หลังจากนั้นผู้จัดงานก็เลยสั่งให้ยุติการแสดงเลยทันที

กลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อความวุ่นวาย
ก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่อาศัยอยู่บริเวณวัดนี่แหละ
แต่ยังไงก็ตามตำรวจรู้ตัวหมดแล้วนะคะว่าใครบ้าง
ประเมินผลแล้วมันเป็นแค่เด็กอะ
เด็กซื้อประทัดมาเล่นแต่มันทำให้เกิดความเสียงดัง
ตอนนี้ท่านก็คงจะลงมาสั่งการด้วยตัวเองแล้ว
เป็นเด็กที่ไหนอะไรยังไง
ก็เป็นเด็กจังหวัดอำเภอพระนครศรียานะครับ
เด็กหลังวัดเนี่ยครับ ครับผมเด็กหลังวัดครับผม
หนึ่งในแวกนี้ครับอยู่หลังวัดวิหารคุณอภิษเนี่ยครับ

ตอนนี้ก็น่าจะแบบดำเนินคดีไปตามขั้นตอนแล้วนะครับ
มันเป็นเป็นหน้าที่ของทางกฎหมายแล้วครับ
นักข่าวเราก็ได้พูดคุยกับตำรวจสพพระนครศรีอยุธยา

ย้ำว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรวจสอบให้แล้ว
เสียงปั้งเนี่ยนัดเนี้ยที่ทำให้ทุกคนวิ่งหนีตายกันกระเจิดกระเจิงเนี่ย
ไม่ใช่ปืนแต่เป็นเสียงประทัดค่ะ
ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บไม่มีใครมาแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ก็คิดว่าคงจะเป็นการทะเลาะกันของกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่นี่แหละ
อย่างที่บอกงานเนี่ยเขาจัดต่อเนื่องไปวันอาทิตย์นี้นะคะ
ธันวาคมงานฤดูหนาวบึงพระราม

คือเขาจัดงานก็เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของพื้นที่ด้วย